มาติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านที่จังหวัดพังงาค่ะ
เพราะว่าตอนนี้หลังวัดพัฒนาเนี่ยนะคะเกิดไฟเรื่องของฝนตกนี่นะคะ
น้ำก็จะไหลทะลุกำแพงเข้าทั่วหมู่บ้านนะคะก็ถือว่าทำให้เกิดความเดือดร้อน
ซึ่งก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้วัดด้วย
นี่ค่ะสภาพน้ำที่ไหลเข้าตัวบ้านของนางสาวศิรการคงสานะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่พังงาในตำบลท้ายช้างอำเภอเมืองพังงาค่ะ
หลังจากที่เธอต้องทนทุกข์ทรมานเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนจากเหตุการณ์ที่ฝนตกหนัก
พอตกมาทุกครั้งก็จะมีมวลน้ำไหลออกมาจากกำแพงวัดประพาสประจิมเขต
หรือว่าวัดถ้ำพุงช้างซึ่งอยู่ติดกับด้านหลังบ้านนี่แหละ
ไหลเข้ามาท่วมภายในบ้านของเธอทำให้สร้างความเสียหายให้กับข้าวของเครื่องใช้เป็นจำนวนมากค่ะ
ก็ต้องนำอิดบล็อกมากั้นประตูหลังบ้าน
แต่ถึงกั้นแล้วก็ยังไม่สามารถต้านกระแสน้ำได้ค่ะ
ก็ต้องใช้วิธีการเอาทรายใส่ถุงมากั้นไว้หน้าห้องนอนอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าช่วงฝนตกหนักคุณสืบสกุลคุณอาริยาค่ะ
ก็ต้องไหลลงมาเยอะแบบนี้นะ วิทย์ออกไปอีก

ประกอบกับว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วย
ก็เลยทำให้เธอนั้นได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะคะ
โดยนางสาวศิรการบอกว่าตัวเองและเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันอีกสามหลัง
ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหานี้ค่ะ
เนื่องจากทางวัดได้นำเครื่องจักรเข้ามาพัฒนาพื้นที่วัด
แล้วก็ได้ขุดต้นไม้บริเวณริมกำแพงวัดที่ติดกับหมู่บ้านออกไปค่ะ
หลังจากนั้นเวลาที่มีฝนตกหนักน้ำจากภายในวัดก็จะไหลระบาย
ออกมาทางกำแพงวัดที่มีช่องว่างใต้ดิน
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านตลอดเลย

มากเลยค่ะนอนไม่หลับกลางคืนนี่หมายถึงว่า
พอฝนตกก็คือต้องมานั่งเฝ้าแบบเนี้ยต้องนั่งดูว่าเดี๋ยวมันจะล้นก็คือต้องเปิดประตูระบายถ้าไม่เปิดประตูระบายเนี่ยก็คือน้ำมันจะสูงขึ้น
เปิดขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยประตูมันจะระบายน้ำไม่ได้เลยถ้าปิดไว้
แล้วเวลาเราไปทำงานอย่างเงี้ย ทำงานนี่หมายถึงว่าต้องนั่งดูฝนถ้าเกิดว่าฝนตกขึ้นมาต้องวิ่งกลับ
มาแล้วต้องขออนุญาตผู้บังคับบัญชาออกมา
นางสาวศิรการบอกทิ้งท้ายด้วยค่ะอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือโดยด่วนเลย
เพราะตอนนี้ได้รับความเสียหายมากทั้งทรัพย์สินแล้วก็สุขภาพจิตนี่แหละค่ะ
ฝนตกทีไรทำงานก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับนะคะ
ต้องไปอยู่ที่อื่นไหมก็เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนของเธอนะคะ
เป็นบ้านเราเราก็กลุ้มใจเหมือนกันนะครับ

ช่องทางร้องทุกข์ในรายการรถปลดทุกข์ของเราก็มีนะฮะ
หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก หก หก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ